คุณผู้ชมค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของน้องค่ะ
เจ้ากรรมเป็นกรรมของน้องจริง

โอ้โหโดนแผ่นปูนแผ่นแผ่นอิดเนี่ยทับเอาไว้น้องออกไม่ได้ค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาจอดจักรยานฝากไว้ที่ป้อมใช่ไหมไปทำงาน
กลับมาบ้านก็ว่าจะไปเอาจักรยานกลับเอ่อจักรยานยนต์กลับบ้านนี่แหละ
ปรากฏได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กอยู่หลังป้อมเดินไปดู
โอ้โหน้อง

สงสาร สงสารจริงมันไปไหนไม่ได้คุณแล้วคือนี่คืออ่อนแรงแล้วนะ
ดิ้นมาสุดกำลังจนแบบว่าไม่ไหวแล้วอะค่ะ
คือถ้านอนนิ่งก็นึกว่าตายเอาจริง
ผู้ประสบภัยตัวนี้ติดอยู่ใต้ซอกปูน
ป้อมตำรวจที่วัดจันกระเพาะตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

น้องอะน้องลืมไปว่าช่วงนี้น้องกินเยอะ
กู้ภัยนะคะอาสามูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็เลยมาช่วยเหลือเจ้าผู้ประสบภัยตัวนี้
คือลำตัวมันอะเห็นไหมคุณผู้ชมดูนะ

มันมีแผ่นปูนกับเหล็กกดทับไว้ด้วย
ต้องอาศัยแรงเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
ช่วยกันยกแบบคุ้ยแล้วก็ยกแผ่นปูนขึ้นนะคะ
น้องถึงออกมาได้เนี่ยน้องเข้าไปยังไงอะ

น้องโชคดีมากนะที่เกล็ดน้องมันแข็งอะ

แล้วก็ต้องพยายามเอาไม้คุ้ยแผ่นปูนข้างในค่ะ

คนเจอน้องคือนางสาวอัชราพรนิ่มเชียงนะคะ
กลับจากที่ทำงานจะมาเอามอเตอร์ไซค์ที่ฝากไว้ที่ป้อมซะหน่อย
อะไรมันก๊อกก๊อกแก๊กอยู่หลังป้อมล่ะ
เดินไปดูปุ๊บโถ น้องติดอยู่จ้า
นี่เขาใช้เวลายี่สิบกว่านาทีนะคะ
เอาน้องออกมาได้น้องยาวตั้งสองเมตรเนี่ย
ยาวสองเมตรนี่แปลว่าน้ำหนักก็พอเหมาะพอควรอยู่เหมือนกันแหละ

นี่น้องออกมาแล้วนี่น้องได้เลือดด้วยใช่ไหมนั่นน่ะ

เรื่องของน้องเหมือนกันค่ะไปที่กระบีหน่อย
เมื่อสักครู่นี้น้องอ้วนอันนี้น้องหิวค่ะ

มุดเข้าครัวร้านสอวัสดุก่อสร้างในตำบลกระบี่น้อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
น้องไปหลบอยู่ในซอกหลังเตาแก๊ส
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลากว่ายี่สิบนาทีเหมือนกัน
ถึงจะจับตัวน้องได้นะคะเดี๋ยวคุณคอยดูนะว่าน้องตัวใหญ่ไหม
เนี่ยมันอยู่ในซอกมันก็ชอบอยู่ในซอกเนอะ
ตัวก็ไม่ได้เล็กเลยนี่ มันอุ่นมันอุ่น
สองเมตรครึ่งโอ้ยน้องตาวาวด้วยจ้ะเพราะเป็นเวลากลางคืนนะคะ
น้ำหนักเขาบอกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม กู้ภัยบอกโอ้โหนี่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจับมาเลยนะ
นายวสันพกามาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าตอนกลางคืนอะ
ตอนค่ำได้ยินเสียงของหล่นในครัวคิดในใจโจรเข้าร้านแน่เลย
ย่องย่องไปแอบมองดูสิไม่เห็นคนเลยอะ
วิ่งแทบไม่ทันน้องเอง ถ้าเกิดว่าข่าวนี้ออกก่อนวันที่สิบหก
นะก็เป็นเรื่องของทะเบียนเลขที่บ้านกันไปจ้ะ
ใช่ ก็เลยเป็นเรื่องของน้อง แต่ดันออกวันนี้ก็
งวดหน้าเพราะเมื่อวานมีคนทั้งช้ำใจดีใจปะปนกันไป แล้วมุมปากมันยิ้มอยู่เนอะ

เตรียมผ้ายังต้องผูกอะนะ
ต้องผูกจุดทูปแล้วนะวันหลัง นะครับ